คลี่คลายบ้างแต่ก็ยังมีได้รับผลกระทบอยู่บ้าง
แต่ชาวบ้านที่ลบบุรีเขาก็ปรับตัวได้
แล้วก็พลิกวิกฤตบางอย่างให้มันเกิดเป็นโอกาสของเขา
พริกอะไรและเป็นโอกาสยังไงติดตามกันเลยกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง

นี่ค่ะพามาที่ถนนสายบ้านหมี่โคกสำโรง
ระหว่างตำบลดงพลับตำบลแคสูงอยู่ในอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
นี่แหละคุณเป็นพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ลุ่มราบต่ำ
แล้วน้ำเพิ่งลดระดับลงไปไม่กี่วัน

ค่ะแล้วก็โดนพายุคอมปาซุรอบสองใช่ไหม
เขาบอกว่าส่งผลให้มวลน้ำเนี่ยไหลหลากจากอำเภอโคกสำโรงเนี่ยไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่
แต่ว่าปริมาณน้ำรอบสองเนี่ยมันเยอะกว่าครั้งแรก
แต่อย่างนี้คุณครั้งที่สองเนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบนานเป็นเดือนนะ
แต่ก็เริ่มจะไม่ได้วิตกกังวลกับสถานการณ์น้ำแล้วเพราะอะไร
เพราะสถานการณ์น้ำท่วมรอบสองเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ามาช่วยเหลือชาวบ้านก็คือ
ช่วยไล่น้ำเน่าค่ะน้ำเน่าเสียจากรอบแรกที่ค้างอยู่ออกไป
และทำให้มีสัตว์น้ำอย่างเช่นกุ้งหอยปูปลา
เวียนไหว้ไหว้ทวนกระแสน้ำที่สะอาดอะ มาคุณนึกออกไหม เออ นี่นี่นี่
พอน้ำสะอาดมันก็จะมีสัตว์น้ำไหลมาด้วยมองเห็นได้ชัดเจนเลยเพราะน้ำมันใสแบบนี้คุณ
ชาวบ้านเขาก็เลยทำการจับไปประกอบอาหาร
นอกจากนั้นมันมีเยอะไงไปประกอบอาหารแล้วทำอะไรจับไปขายสร้างรายได้อีกหลายครอบครัวเลยล่ะคุณ
แล้วริมถนนตรงนี้ดูคุณดูชาวบ้านยืนกันเป็นหน้ากระดานแบบนี้เลย
สบายเลย ยืนหน้ากระดานแล้วมือนึงถือถังเห็นไหม
ไม่ต้องดูปูเขาสิ ใช่ปูตัวใหญ่อะลอยมากับน้ำมากับน้ำแบบนี้ค่ะ
ถือเนี่ยข้างหนึ่งเหมือนถือสวิงนะอีกข้างหนึ่งถือเขาเรียกอะไรถังกูถังอะ
แล้วก็มีสวิงกระชอนอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ไล่จับทั้งปูนามีปลามีอะไรต่างที่มันมากับน้ำนะคะ
ชาวบ้านบางคนเขาบอกว่าได้วันหนึ่งกว่ายี่สิบกิโลกรัมก็มี
บางบ้านนี่ยกกันมาทั้งครอบครัวมายืนรอกันจับช่วยกันจับทุกคนนี้ได้เป็นร้อยกิโลกรัมอะคุณ
ปูนาเนี่ยเมื่อวานเราก็บอกแล้วปูนาเอาไปประกอบอาหารได้หลากหลายอย่าง
เลี้ยงกันเป็นอาชีพเลย ปูนานี่เลี้ยงในฟาร์มแล้วก็มี แต่อันนี้ปูนาจริงลอยมากับน้ำอะครับจริง
อยู่ดีก็มีรายได้เข้ามาคุณเขาก็บอกว่าเอาไปประกอบอาหารได้หลากหลายชนิดแล้วก็
เขาบอกคือต้องบอกยอมรับว่าช่วงเดือนก่อนเขาใช้ชีวิตแบบอยู่ด้วยอาหารถุงยังชีพ
อาหารกระป๋องมันทำให้ลดความเบื่อหน่ายไปได้คุณออกมาหาอาหาร
อาหารที่ได้เป็นแบบวัตถุดิบจากธรรมชาติจริง ถูกต้องก็กลับไปประกอบอาหารกันแล้วไม่หมดเพราะมันเยอะจริงส่วนที่เหลือก็คือจับไปขายแล้วสร้างรายได้ได้ดีมาก
มีพ่อค้าค่ะมาจอดรอรับซื้อปูทุกขนาดเลย มาอย่างเงี้ยคือน้ำมันใสแล้วไง แล้วมาอย่างเงี้ย
ราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทนะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าน้ำท่วมรอบสองนี้เป็นน้ำฝนแท้คือมันใสสะอาด
มันก็เลยมีสัตว์ที่แบบเป็นสัตว์น้ำไหลทวนน้ำเข้ามาได้นะคะ
ก็นำอาหารที่จับได้ วัตถุดิบเอาไปประกอบอาหาร
ยังชีพไปในช่วงนี้แล้วก็มีรายได้มาจับจ่ายใช้สอย
ก็ทำให้ชาวบ้านยังพอมีช่องทางในการดำรงชีวิตมีรายได้กันอยู่ได้บ้าง
แม้จะเจอวิกฤตที่หนักหนามาหลายเดือน คือเห็นปูอย่างนี้แล้วนึกถึงส้มตำปู
อยากกินไหมปูปลาร้าตำไทยปูอย่างนี้ จริง